ซึ่งในช่วงวันเสาร์การท่าเรือเอาชนะเมืองทองนะครับ

ขณะที่อีกสองทีมตามมาแล้วนะครับก็คือบุรีรัมย์และสุโขทัยตาม
เก็บใช้ชนะในเกมที่สองได้เช่นกันครับ
ดูเกมที่ช้างอารีด้ากันก่อนนะครับ
โอกาสลุ้นลูกนี้ครับได้ยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ
เก็บตกโดยธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับดาวเตะค่าตัวสามสิบล้านบาทยิงหลุดกรอบไปนะครับ
เริ่มครึ่งหลังมาสามนาทีครับยิงข้ามคานครับ
จากนั้นครับโยนเข้าในมาแล้วได้มงอีกทีหนึ่ง
นาทีเจ็ดสิบสาม นาริสปัดออกมาไม่ขาดนะครับ
แล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้ครับบุรีรัมย์ชนะ หนึ่งศูนย์ เก็บ หก คะแนนเต็มจาก สอง เกมครับ